รถทัวร์รถทัวร์อย่าเพิ่งไปลงที่ใครอะไรยังไงนะ
เอาใจว่างฟังข่าวนี้ให้จบก่อน
ที่บอกแบบนี้เดี๋ยวทัวร์ไปลงเดี๋ยวจะหักรถกลับไม่ทัน
เรื่องด้านหลังนี่แหละแม่ลูกแก๊งเงินกู้ตบทวงหนี้
แล้วมันมีประเด็นควักลูกตาด้วยเหรอ
คือฝั่งแม่ลูกน่ะเขามาร้องแล้วเขาเอาคลิปนี้มาร้องว่า

หาเรื่อง เออถามแบบนี้แล้วก็มีเรื่องกันคลิปสองแม่ลูกค่ะแม่ปูกับลูกปลาแม่ปูเนี่ยนางสาวจุฑารัตน์แล้วก็ลูกปลาที่ว่าเนี่ยคือนางสาวนภาพรนภ พรเอ่อบอกว่าเนี่ยคลิปนี้คุณตำรวจฉันเนี่ยไม่ได้รับ ครับ
เป็นธรรมเลยนะโดนผู้ชายมาทำร้ายร่างกายอยู่ข้างสนามฟุตบอลตินสุรานนท์ที่สงขลาเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาที่ผ่านมา
ตีสองเปิดแผลให้นักข่าวได้ดูด้วย
เล่าให้ฟังว่า เนี่ย เห็นสภาพไหม อืม โอ้ โหนี่ ตาซ้ายนะ

คิดดูสิวันนั้นน่ะนะ
ก็นั่งกินเหล้ากันทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็เพื่อนนี่แหละค่ะ
แล้วมีกลุ่มคู่กรณีที่เคยทะเลาะกันเรื่องยืมตังค์ไม่คืน

อีกฝ่ายนึงจอดรถแล้วก็ลงมาทำร้ายเลย

จะยิงแม่ปูกับลูกปลาทิ้งหมดเลย
กลัวไปแจ้งความแต่คดีไม่คืบอะ
คุณตำรวจอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลใช่ไหมเนี่ย
นี่ขึ้นไปคร่อมตัวเลยเหรอ อืมเอางี้
เอางี้ดอมต้องค่อยฟังต้องค่อย
ที่เขียนไว้เนี่ยลูกศรแดงเนี่ยเป็นลูกสาวนะ

ใช่ลูกปลาแต่เดี๋ยวไอ้คลิปนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดคลิปนี้
คือนักข่าวของเราจะไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะว่าตอนแรกแม่กับลูกเขาร้องว่าเขาโดนทำร้ายถูกไหม

ทีนี้ไปตามแล้วก็จะช่วยหาความเป็นธรรมให้ไง
อันนี้นักข่าวจะช่วยพอไปถึงตลาดสดรถไฟป๊าบที่สงขลา
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ จะบอกให้นะ
แม่ปูลูกปลานั่นที่เขามาร้องนั่นเขาทำธุรกิจเงินกู้นอกระบบ
แล้วใครจ่ายช้าจะโดนทำร้ายร่างกาย
แล้วชาวบ้านค่อยมาเปิดคลิปนี้มาเปิดคลิปนี้ให้ดูทีหลัง
กลายเป็นว่าแม่ปูกับลูกปลาเป็นฝ่ายไปทำร้ายคนอื่น
ใช่คือลูกปลาเนี่ยไปคล่อมตบคนอื่นควรแล้วเอามือจิกไปที่ตาเลย
ไม่ใช่แค่คนเดียวมีอีกคนนึงที่โดนลูกปลาเนี่ยเอามือจิกลูกตาทั้งสองข้าง
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าบอกแล้วคนที่ไปร้องเรียนนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนฉันเนี่ยเป็นคนที่โดนสองคนนั้นทำร้ายต่างหาก
เนี่ยค่ะมันจะเป็นแม่ลูกมากกว่ามั้งที่มาทำร้ายคนอื่นไม่ใช่ถูกทำร้าย

ตัวเขาอะกลัว เพราะว่าฝั่งฝั่งลูกอะมาบอกว่าทางนู้นเขาน่ากลัวเขาเป็นคนมีอิทธิพล
เพราะว่าเวลาเขามาโดนเขาโดนปืนด้วยไงบางทีเอาปืนมายืนขู่ตอนที่ตบอะ
คือก็จะให้แฟนของลูกสาวเขาหรือเปล่ายืนถือปืนคุมแล้วก็ใครก็เข้าช่วยไม่ได้
นี่ไงตำรวจสภ.เมืองสงขลาบอกว่าเอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะ
เดี๋ยวต้อง แยกกัน เป็นสอง เรื่อง เอาเรื่องแรกก่อน เรื่อง แรกที่ แม่ปู กับลูกปลาโดน ทำร้าย ฝั่งลูกอะมาบอกว่าทางนู้นเขา น่ากลัวเขา เป็นคนมี อิทธิพล เพราะว่าเวลาเขามาโดนอะเขาโดนตีน
แล้วก็มาร้องเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาเนี่ยอันนี้เตรียมออกหมายเรียกคู่กรณีที่เป็นชายฉกรรจ์มาแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
อันนี้ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าสองคนนี้ถูกทำร้ายส่วนส่วนคลิปที่แม่และลูกไปทำร้ายคนอื่นเขาเนี่ยไปจิกลูกตาน่ะ
หรือว่าเรื่องของการปล่อยเงินกู้นอกระบบเนี่ยอันนี้ก็มอบให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยเข้าไปขยายผลเพิ่มเติมแล้ว
เพิ่งไปลงฟังเรื่องนี้ให้จบก่อน
แล้วเดี๋ยวจะได้รู้แล้วตำรวจก็ย้ำแล้วนะคะ
ว่ามันต้องแยกออกเป็นสองประเด็นนะคะ